จากเรื่องของสุนัขมาที่เรื่องของงู

แต่ทีนี้น่ากลัวขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเป็นงูเห่า
ที่จังหวัดอุดรธานีพนักงานปั๊มอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจับงูเห่าเขาตัวใหญ่มากเลยนะคะสองเมตร

แต่เจ้าของห้องเขาก็เชื่อนะว่ามาให้โชค

ตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีค่ะ

ใช่เพราะว่าเชื่อว่าจะให้โชคไงคะ
ตำรวจภูทรอุดรธานีพร้อมศูนย์วิทยุร่มโพทองค่ะ
แจ้ง แผ่แม่เบี้ยอยู่เลยนะคะ
แจ้งว่ามีงูเห่าเลื้อยเข้ามาในห้องเช่า
ที่บ้านดงไร่ตำบลบ้านขาวอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ

ก็คือนางสาวพระนิชาขยันเป็นเจ้าของห้อง
เล่าว่าตนเองทำงานอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ในตำบลนาขาอยู่ห้องคนเดียวนะคะ

และกำลังจะออกไปทำธุระในตัวเมืองอุดรธานี

พบงูเห่าขนาดสองเมตร
เลื้อยเข้ามาในห้องนอนซุกอยู่ในตะกร้าผ้า
ต่อหน้าต่อตา
ดีที่เห็นตอนขณะเลื้อยเข้ามาอยู่ในตะก้านะ
ถ้าสมมุติว่าเอามือไปหาของในตะก้าล่ะ

วิ่งออกจากห้องไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
แต่ก็เชื่อว่าอีกใจหนึ่ง
เชื่อว่างูเห่าจะมาให้โชค

บอกกล่าวว่ามาขออาศัยอยู่
ขอขมาหากทำอะไรไม่ดี
และไม่คิดว่างูจะมาทำร้าย
จึงขอให้งูออกไปจากห้อง
เจ้าหน้าที่ก็ได้ใช้บ่วงคล้องงูออกมาใส่ถุงปุ๋ย
นำปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ

บางทีงูเข้าบ้านเราก็จะไหว้ขอขมา
เหมือนงูเจ้าที่เชิญท่านออกไปนะครับ